ส่วนเรื่องการเมืองตอนนี้หลายคนจับจ้องไปที่คอรมอเศรษฐาหนึ่งว่าหน้าตาจะออกมาอย่างไร
จะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมาทำหน้าที่หรือเปล่าหรือเป็นเรื่องของโควต้าที่แหมยังตกลงกันไม่ได้ยังไม่เสด็จน้ำ
ถ้าหน้าตาออกมาดีมีความรู้ความสามารถก็พอจะไปวัดไปวาได้พอจะให้อภัย
แต่ถ้าออกมาแล้วมันขี้เรเนี่ยแล้วมันมีคำคอรหาเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โห
นับถอยหลังได้เลยเพราะว่าแหม่คอรมอลนี้อาจจะอยู่ได้อีกไม่นานหรือเปล่า
ต้องพิสูจน์กันหน่อยติดตามพร้อมกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ เรียกว่าแต่งกันปุ๊บก็เตรียมคลอดปั๊บกับครม.เศรษฐาหนึ่งหลังการผสมพันธุ์ข้ามขั้วแต่ช่วงที่อยู่ระหว่างการรอคลอดก็ฝุ่นตลบกันไปหลายยกทั้งแกนนำพรรคอย่างเพื่อไทยหรือพรรคร่วมรัฐบาลอื่นที่มีข่าวคนในพรรคแย่งชิงกันแบบไม่สน
รัฐมนตรีมีแค่สามสิบห้าตัวเท่านั้นแต่มีคนที่อยากได้มากกว่า
ที่มีนั่นจึงทำให้แต่ละกลุ่มแต่ละมุ้งในพรรคลูกผสมต้องตบตีแย่งชิงกันอย่างหนัก

โดยไม่สนใจว่าเคยเป็นสหายร่วมรบในศึกการเลือกตั้งมาด้วยกัน
หากดูรายชื่อว่าที่รัฐมนตรีที่ปรากฏออกมาตามสื่อต่าง
ต้องบอกว่าคอรมอเศรษฐาน
หนึ่งหน้าตาไม่ได้น่ารักอย่างที่ควรจะเป็น
เพราะบางรายชื่อที่ต้องเรียกว่าน่าชัง
โดยเฉพาะที่จะเข้าไปนั่งเป็นเสนาบดีในกระทรวงสำคัญ
ที่จะดูแลประชาชนทั้งประเทศ
ว่าเดี๋ยวคงจะต้องเร่งกรอกประวัติ
ของผู้ที่ได้รับการเสนอทูลเกล้า
ต้องมีการ ตรวจสอบประวัติก่อน
ว่าไม่ขาดไม่อะไรอะไม่ขาดคุณสมบัติเป็นไปตามคุณสมบัติทุกประการ
ประวัติที่ส่งไปนี่ข่าวก็อ่านทุกคนเลยนะครับ ประวัติรัฐมนตรีที่ส่งไปข่าวก็อ่านทุกคนครับ ถามคำนี้มัน มันไม่อยากตอบเลยมันมันไม่

ตรีมันมีคุณสมบัติต้องทุ่มเทต้อง เสียสละ
ต้องเป็นคนที่ไม่มีประวัติด่างพร้อยอยู่แล้ว
เขาถึงต้องมีการตรวจสอบประวัติครับ
รายชื่อรัฐมนตรีบางคนไม่เพียงมีภาพลักษณ์ที่ไม่น่ารักแล้ว
ขณะที่บางคนแม้เป็นรัฐมนตรีมาแล้วแต่ผลงานที่ทำไว้ยังไม่เข้าตาเท่าที่ควร
ดังนั้นประชาชนก็ไม่ต้องแปลกใจหากครม.เศรษฐาคลอดออกมาแล้ว
หน้าตาจะไม่น่ารักเพราะผลงานจากนี้ไปจะเป็นเครื่องพิสูจน์
สิ่งที่นักการเมืองเหล่านี้เคยลั่นวาจาไว้จะทำได้ตามที่พูด
หรือเป็นเพียงแค่เทคนิคหาเสียง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน